เดี๋ยวให้ไปดูภาพที่สถานีรถไฟยะลาเมื่อสองวันก่อนเมื่อสิบสี่เมษายนนะคะเข้าใจใน
ความหวังดีคือตอนนี้พี่น้องประชาชนเดือดร้อน
เขาก็เลยมีการแจกจ่ายข่าวสารอาหารแห้งไข่ไก่
ให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่แล้วคนที่เขาไปรับสิ่งของเหล่านี้ค่ะ
ก็เห็นว่าใส่หน้ากากอนามัยแหละแต่เรื่องของการเว้นระยะห่างทางสังคม
คือไม่เว้นเลยคืออยู่ใกล้ชิดกันมากอย่างที่เห็นในภาพเนี่ย
เขาก็เลยกังวลใจว่าใกล้ชิดกันแบบนี้โอ้เนี่ยเห็นไหมคะ
แล้วมากันเยอะ สามร้อยคนได้นะคุณภาคภูมิตามภาพเนี้ย
คือด้วยอาจจะเป็นข้อจำกัดเรื่องสถานที่
แต่ทีนี้ผู้ที่เขาจัดงานหรือว่าทำการส่งมอบสิ่งของให้เนี่ย
ก็ต้องคำนึงถึงเรื่องของการเว้นระยะไว้ให้ด้วย
นี่ค่ะคือเว้นแต่เว้นน้อยเกินไป
คืออย่าว่าแต่คนมารับเลยคุณเขียนมาสอน ดูคนที่เขาคอยหยิบของให้สิ
ค่ะแต่เห็นว่าใส่หน้ากากอนามัยกันทุกคนเห็นว่าเออมีใส่ถุงมงถุงมือกัน
แต่ยังไม่พอค่ะยังไม่พอต้องเว้นระยะห่างด้วยนะคะ

ล่าสุดผู้ว่าบอกว่าทุกคนเลยนะคะใครที่อยู่ในภาพนี้ใครที่ไปเนี่ย
ต้องไปพบกับสาธารณสุขจังหวัดนะคะ
นายชัยสิทธิ์พานิชพงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาออกประกาศด่วนมาเลย
ผู้ที่ไปร่วมรับสิ่งของเมื่อสิบสี่เมษายน
ช่วงเวลาบ่ายสามโมงครึ่ง สามร้อยกว่าคนตามภาพนี้

ต้องไปรายงานตัวต่อเจ้าหน้าที่สาธารณสุขในพื้นที่นะคะ

ต้องเฝ้าระวังตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขโดยด่วนค่ะ

แล้วก็กำชับทุกหน่วยงานเลยนะคะ
ทั้งภาครัฐภาคเอกชน
ถ้าใครจะมาแจกสิ่งของแบบนี้นะคะ

แต่ต้องปฏิบัติตามมาตรการเว้นระยะห่างทางสังคมของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด
คือต้องระวังจริงไม่ใช่เรื่องเล่นนะคะ
ต่อไปนี้ก็ต้องฝากด้วยนะคะ

ก็ต้องพิจารณาเรื่องการจัดสถานที่เอาไว้

ว่าจุดไหนจุดไหนห่างกันเท่าไหร่แบบไหนยังไง
คิดถึงภาพตอนที่เอาทองไปขายที่เยาวราช

คือบางทีถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้กันพื้นที่
รักษาระยะห่างให้ตัวเราเองเราอาจจะต้องช่วยกันด้วยนะ
ใช่ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเรากลับไปบ้านคนในครอบครัวของเราอีก
กลายเป็นว่าถ้าเกิดต้องกักตัวสิบสี่วันนะ